โอ้โหเฮเดือนนี้หลายราศีงานเข้าค่ะถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีงานรุ่งพุ่งแรงเดือนกันยายนแต่จะรุ่งโรจน์หรือรุ่งริ่งมาดูพร้อมกันเลยจ้า
อันดับห้าราศีมีน ช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีงานรุ่งในทางที่ดี งานโตแบบก้าวกระโดด มีเงินรายได้เพิ่มเข้ามา แต่ช่วงแรกจะต้องโหมงาน จนร่างกายอาจทรุดโทรมได้
หลีแนะนำว่าลองหยุดพักให้สิ่งดีๆกับตัวเองด้วยการดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลตัวเอง
นี่เป็นไมโฆษณาเข้าละเว้ย ขายของกันตรงๆอย่างนี้เลยค่ะ เอ้า ขายของเสร็จแล้ว ไปดูอันดับต่อไปกันเลยค่ะ
อันดับสี่ราศีธนู ชาวราศีนี้งานดีงานพุ่งแรง เพราะพี่ธนูจะได้งานใหม่ หรืองานที่อยากทำมานาน เลยมีกำลังใจ
มีความคึกดีเป็นม้าหางานใส่ตัวเองจนมีงานลนมือแต่มีความสนุกในการทำงาน
พอเป็นนี้เงินก็ไหลเข้าเป๋าสิรัฐรออะไรแหมงานล้นแบบนี้แบงงานให้หลีทำมั่งดิเออิอันดับสามราศีพฤษภ
เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีพฤศพจะได้บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆทั้งเรื่องงานเรื่องเรียน
การค้าขายทำธุรกิจใหม่ทำให้มีงานชุดต้องทำอะไรหลายหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
บางทีก็อาจทำให้หลงหลงลืมลืมสมองฝ่อยังไงก็จัดสรรเวลาให้ดีจะได้มีเวลาเหลือมาคิดถึงหลีบ้างนะแจ๊ค
อันดับสองราศีเมทุนสิ่งที่ต้องเตือนในเดือนนี้คือ
มีเรื่องที่ต้องคุยกับคนอื่นเยอะแยะจนปวดหัวไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องลูกค้า
แต่จะส่งผลดีในอนาคตช่วงแรกจะงานเยอะจนหมดแรง
ให้รอสักพักแล้วจะลงตัวเอง เหนื่อยเหนื่อยแบบนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นที่มีส่วนผสมของเห็ดยามาบูชิตาเกะ ไมตาเกะ ลินจือ และถั่งเช่า นี้เป็นไม
หลีขอหาจังหวะ tie-in โฆษณาเนียนเนียนไปอีก เอ้า ไปดูข้อต่อไปไวๆเลยพะยะค่ะ
อันดับหนึ่งราศีกรกฎชาวราศีนี้มีงานชุกแบบพิลึกกึกกือนิดหนึ่ง
คือจะมีงานแปลกเข้ามาแปลกจนต้องพูดว่าเฮ้ยแกฉันจะทำมันได้จริงเหรอ
เช่นงานจับหมู่ขู่ตามทวงหนี้พับนกกระดาษขายวิ่งควายได้ที่หนึ่งโอ้ยพอละ
ชักจะแปลกจนเวอร์เอาเป็นว่าจะมีงานหลากหลายที่ไม่เคยทำเข้ามา
พี่ก็อ้าแขนรับให้หมดทุกงานไปเลย เย่เย่มาดูให้ชุ่มชื่นหัวใจ
กับ ห้า อันดับ ราศีงานรุ่งพุ่งแรง เดือนกันยายน ดูเสร็จก็แชร์เตือนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวงานดีๆเข้ามาแล้วจะพลาดได้นะคะพี่น้อง
สุดท้ายนี้หลีขอไปพักดื่มแบนเห็ดสกัดเข้มข้นเพื่อเป็นการขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี
ช่วยให้หลีได้ดูแลตัวเองสามารถมาเจอเพื่อนเพื่อนแบบนี้ อิอิหลีขอเอาใจลูกค้านิดนึงนะคะ